เมื่อวานนี้ช่วงสายๆครับ มีกลุ่มวัยรุ่น ไปกันสองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามภาพวงจรปิดกลางวันแสกๆนะฮะ
แล้วเอาปืนไปยิงคู่อริ นักศึกษาปีที่หนึ่งอุเทนถวาย
ชื่อว่านายหยอดอายุสิบเก้าอาการสาหัสเป็นตายเท่ากัน ค่ะ
ในขณะที่อีกหนึ่งคนที่โดนลูกหลงครับไม่รู้อีโน่อีเหน่ด้วยเลย
ไม่ได้อยู่ในความขัดแย้งวังวลนี้เลยชื่อว่าครูเจี๊ยบ
โดนลูกหลงกระสุนเจาะเข้าที่หน้าผากครูเจี๊ยบเสียชีวิตนะฮะ
วันนี้เนี่ยครับทางคุณแม่ของครูเจี๊ยบจัดเตรียมสถานที่รอรับร่างของลูกสาว
แม่ยังทำใจไม่ได้ครอบครัวยังคงโศกเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

บรรยากาศเมื่อตอนช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับคุณแม่มณีอายุเจ็ดสิบปีครับ เป็นคุณแม่ของครูเจี๊ยบคุณครูศิรดาเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์
โรงเรียนพระหารุทัยคอนแวนต์แถวย่านคลองเตยกรุงเทพมหานครนะครับ
ซึ่งครูเจี๊ยบเนี่ยถูกลุกหลง หลังจากที่มีวัยรุ่นสองคนขี่รถพากันซ้อนท้ายมาครับ แล้วเอาปืนไปยิงคู่อริ แต่กระสุนเนี่ยมาเจาะเข้าที่บริเวณหน้าผากของครูเจี๊ยบจนเสียชีวิต
ซึ่งเมื่อวานนี้คุณครูเนี่ยไปติวหนังสือให้กับนักเรียนแม้
จะเป็นวันเสาร์ก็ตามเพราะคุณครูเจี๊ยบเป็นเสาหลักในการ
ดูแลพ่อแม่แล้วก็หลานอีกสองคนนะฮะก็ต้องทำทุกทางครับ
ในการดูแลทุกชีวิตที่ต้องรับผิดชอบ ปรากฏว่าคุณแม่เสีย
ใจอย่างมากนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร้องไห้อย่างหนัก
ทำใจยอมรับความสูญเสียในครั้งนี้ไม่ได้ครับ ญาติญาติต้อง
คอยเข้าไปดูแลประคับประคองให้กำลังใจ ขณะที่ญาติญาติและ
ชาวบ้านในพื้นที่เองนะครับต่างช่วยกันจัดเตรียมงานศพ
ของครูเจี๊ยบซึ่งจัดขึ้นที่วัดแม่พระประจักษ์แห่งภูเขา
คาแมล อาคารบ้านแม่พระประจักษ์อำเภอสองพี่น้องที่จังหวัดสุพรรณ
บุรีครับ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า ย้อนกลับไปก่อนหน้า
นั้นครับเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่มณีซึ่งเป็น
แม่ของครูเจี๊ยบบอกว่า อยากให้จับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
แม่บอกเลยนะครับว่าตอนนี้เหมือนหัวใจแม่สลายแม่เลี้ยงลูก
ของแม่มาส่งเรียนปริญญาโทครุศาสตร์บัณฑิต ได้เกียรตินิยมอันดับ
หนึ่ง ลูกคนโตของแม่เพิ่งจะตายไปได้สองปีกว่าอยากถามว่า
ทำกับลูกฉันแบบนี้ทำไม แม่บอกเลยนะครับว่า อยากให้จับ
คนร้ายแล้วตัดหัวมันไปเสียบประจาน ในระหว่างนั้นเนี่ยแม่ได้
โทรคุยกับญาติร้องห่มร้องไห้เสียงสะอื้นไห้เป็นที่น่า
เศร้าเสียใจสำหรับทุกคนที่เห็นภาพนี้ฮะ
จะตายอยู่แล้วน้ำโป๊ยเมื่อวานนั่นปี๊ดเลยหน้าบ้าน
แล้วตัดหัวมันไปเสียประจานเมื่อคืนนี้
แม่สุดจะแค้นใจครับมาทำกับลูกของแม่แบบนี้ได้
ยังไงค่ะนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมและมิ้นครับมีข้อมูลว่า
ครูเจี๊ยบเนี่ยวางแผนเตรียมจะจัดงานแต่งงานกับแฟนนุ่ม
ในช่วงปีหน้าด้วยนะครับแต่มาเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจใน
ครั้งนี้ซะก่อนแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ในขณะที่
คุณพ่อของครูเจี๊ยบครับคุณพ่อไกรวันอายุเจ็ดสิบห้าปีบอกว่า
หลังจากรู้ข่าวร้ายตกใจมากไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

พี่ชายของครูเจี๊ยบเขาตายไปก่อนหน้านี้เมื่อปีหกสาม
ดังนั้นตอนนี้ครูเจี๊ยบถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว
ดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลหลาน

เจี๊ยบต้องคอยหาเงินส่งเสียให้กับทางบ้าน
ดูแลทุกชีวิตให้กินดีอยู่ดี ตอนนี้ครอบครัวเสียใจมากครับ
วันนี้นะคะทันทีที่ร่างของครูเจี๊ยบเนี่ยเดินทางมาถึงสถานที่จัดงานนะคะ

ซุดลงไปเลยอะแม่ร้องไห้แบบ คือน้ำตาที่กลั้นไว้มันไหลพรั่งพรูออกมาแบบนี้เลยจริงๆอะค่ะ
ทิ้งแม่ไปทำไม
ทิ้งแม่ไปทำไม

คุณแม่ได้แค่ร้องไห้แล้วก็เรียกชื่อลูกสาวบอกว่าทิ้งแม่ไปทำไม
เอาเจี๊ยบคืนมา เนี่ยค่ะ คุณแม่บอกคุณแม่เสียใจมากจริงนะ
กับการจากไปอย่างกระทันหันแบบนี้ครูเจี๊ยบเป็นเสาหลักของครอบครัวทั้งส่งหลานเรียนหนังสือดูแลแม่ที่ป่วย
แม่บอกว่าปกติจะคุยกับลูกสาว
ช่วงค่ำเนี่ยเดี๋ยวโทรมาแล้วโทรคุยกันแล้ว
ครั้งสุดท้ายเนี่ยเพิ่งคุยกันเมื่อพฤหัสบดีเนี่ยเองนะคะ

ปกติแล้วเนี่ยพอกินข้าวเสร็จแม่ก็จะเข้านอนแล้วก็หลับเลย

แม่บอกแม่นอนไม่หลับกินยาแล้วก็นอนไม่หลับ
แม่บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นแม่พูดตรงเลยนะ
มันไม่เกี่ยวข้องกับสถาบันหรอก
แต่มันเป็นที่สรร แม่คือใช้คำว่านิสัยค่ะ
มันเป็นนิสัยของคนล้วน

แม่บอกถ้าแม่ทำได้แม่อยากกระทืบอะค่ะ

และถ้ากล้ามาขอขมาศพ
แม่ก็ไม่รับรองความปลอดภัยด้วยนะ หลานก็จะต้องเรียนอีกยังไม่จบ สถาบันนะเขาดีแต่เด็กมัน มันหยาบช้า มันจิตใจมันต่ำ
เป็นอย่างนี้มันไม่ใช่

ถ้าอยู่ใกล้จะอีโต้ฟันน้ำ

ถ้าตำรวจมาหามาบ้านฉัน

มามันก็เจอหลายด่าน
ถ้าเป็นลูกหลานคุณบ้างคุณจะคิดยังไง
คือน้ำเสียงสีหน้าท่าทางคุณแม่คือชัดเจนนะคะว่าโกรธแค้นจริง

นายนัทพลงามละไม้แฟนของครูเจี๊ยบเองก็บอกนะคะว่า
ปกติแล้วเนี่ยเขาทำงานกลางคืนเลิกงานก็กลับมานอน
พอรู้ข่าวนี่ก็รีบไปหาครูเจี๊ยบเลย
ภาพที่เขาเห็นเนี่ยคือภาพที่เจ้าหน้าที่กำลังปั๊มหัวใจช่วยชีวิตครูเจี๊ยบอยู่
เขาบอกว่าภาพนั้นมันติดตาเขา แล้วมันปวดใจมาก
จริงเขากับครูเจี๊ยบนี่มีแพลนจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะคะ
รอให้พร้อมกันก่อน แต่วันนั้นมันมาไม่ถึงแล้วอะค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเขาบอกเคยเห็นในข่าวมาเยอะเหมือนกัน
ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวกับคนที่เขารักแบบนี้
เคยเตือนครูเจี๊ยบเหมือนกันนะว่าให้ระมัดระวัง
แล้วสุดท้ายมาโดนลูกหลงแบบนี้อะ ขอเลยนะคะ
ขอให้ตำรวจช่วยจับคนร้ายให้ได้หน่อย

เหมือนตาเขาแบบมองมาแล้วมัน มันรู้ว่าเขาเจ็บอะครับ
ผมก็เลยรับไม่ได้ว่าผมไม่เคยไม่เคยเห็นเจี๊ยบเขาเจ็บอย่างนี้จริง
ปัญหาเรื่องของเด็กช่างเนี่ยผมเอง ก็เห็นมาตั้งแต่สมัยผมวัยรุ่นเนาะ

เราก็ไม่เห็นจะมันจะดีขึ้นเลย
ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมาเจอกับสิ่งอย่างนี้กับตัวผมเอง
เพราะว่าผมไม่เคยไปสูงสิงอะไรกับวงการนี้

ผมก็ไปทำงานของผมเจอเด็กช่างอะไรผมไม่เคยไป
แล้วทุกครั้งผมจะบอกเขาเสมอว่า
ไปไปไหนไปทำงานให้เขาระวังตัว

ก็จะมีการสวดภาวนาในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤศจิกายน
มีพิธีมิซาปลงศพในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นพิธีไว้อาลัย
แล้วก็วางดอกไม้แสดงความระลึกถึงครูเจี๊ยบ
ที่หน้าโรงเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ
ทางด้านตัวแทนผู้บริหารของโรงเรียนนะครับ
ผู้ช่วยผอฝ่ายปกครอง
ผู้ช่วยผอฝ่ายบุคคลและงบประมาณ
บอกว่าครูเจี๊ยบเนี่ยเป็นคุณครูที่โรงเรียนมาประมาณสัก เกือบเกือบสามสิบปีแล้วอะฮะ
เพราะว่ามาสอนที่โรงเรียนตั้งแต่ปี
เจี๊ยบเป็นครูที่โรงเรียนมาเนิ่นนานสอนคอมพิวเตอร์
และเป็นที่รักของทุกคนทั้งเพื่อนครูด้วยกันแล้วก็นักเรียนเรื่องนี้
เป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนต่างเสียใจและไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
และนี่เป็นครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์อุกอาจกับบุคลากรของโรงเรียน
ตอนนี้ทางโรงเรียนมีมาตรการในการดูแลความปลอดภัย
ให้กับทั้งครูแล้วก็นักเรียนบริเวณโดยรอบนะครับ
โดยจะมีตำรวจมาตรวจตราดูแลความปลอด
โดยเฉพาะเส้นทางที่มีนักเรียนอาชีวะนักเรียนช่างกลเนี่ยต้องสัญจรผ่านไปผ่านมาด้วย
อันนี้ก็เป็นความรู้สึกจากเพื่อนครูและผู้บริหารของโรงเรียนครับ
ซึ่งทางโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์เองก็ได้มีการเปิดเผยประวัติของครูเจี๊ยบ
เพื่อจะแจ้งข่าวแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวของครูเจี๊ยบด้วยนะคะ

ครูเจี๊ยบเริ่มทำงานที่โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ปี สองพันห้าร้อย
บรรจุในตำแหน่งครูผู้สอน สองห้าสี่เจ็ด นะคะ
เป็นครูผู้สอนเนี่ยสองห้าสี่เจ็ด วิชาคอมพิวเตอร์
ปัจจุบันครูเจี๊ยบอายุ สี่สิบห้า ปีก็คือประกอบอาชีพครูมาเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ
ครูเจี๊ยบมีพี่น้องสามคนนะคะพี่ชายเสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนน้องสาวอย่างที่คิงบอกว่ายังติดต่อไม่ได้ถูกไหมคะ
แล้วก็มีหลานสองคนที่เป็นลูกของพี่ชายแล้วก็ลูกของน้องสาวด้วย
เจี๊ยบก็เลยกลายเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวค่ะ
ดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากสุขภาพไม่แข็งแรง
แล้วก็ดูแลส่งเสียค่าเล่าเรียนของหลานๆด้วยนะคะ
โรงเรียนเองก็ได้มีการเปิดช่องทาง
ให้บุคลากรในโรงเรียนที่ต้องการร่วมทำบุญในงานศพของครูเจี๊ยบเนี่ย
สามารถร่วมทำบุญได้นะคะกับคุณครูอัชรา

มอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ของครูเจี๊ยบ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
โลกโซเชียลเองก็ได้มีการโพสต์แสดงความอาลัย
ต่อการสูญเสียครูเจี๊ยบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะคะ
สำหรับทางคดีความค่ะ ครับ

รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า

ประชุมติดตามตัวคนร้าย
ใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงค่ะ
แล้วก็ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้มีความคืบหน้าในระดับหนึ่งแล้ว
ซึ่งการทำคดีนี้จะใช้ชุดสืบสวนของ

ตำรวจนครบานห้าเข้ามาติดตามตัวคนร้าย
แต่ตอนนี้ยังไม่มีการออกหมายจับใครนะคะ
อยู่ระหว่างสืบสวนรวบรวมพยาหลักฐาน
โดยเฉพาะเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
ส่วนปมก่อเหตุยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้ง
และก็เพ่งเล็งเป็นพิเศษไปที่ประเด็นความขัดแย้งของสถาบัน

ว่าเป็นสถาบันคู่อริที่มีปัญหากันมายาวนาน
ที่เราคุ้นเคยชื่อกันในย่านนั้นหรือเปล่า
แต่เท่าที่รู้เนี่ยกลุ่มคนเจ็บเป็นรุ่นน้องปีหนึ่ง
ที่ไม่เคยมีปัญหากับใครค่ะ ครับผม

อาการบาดเจ็บของหยอดเนี่ยนะคะ ที่ถูกยิงเข้าที่คอและขา
ตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรอยู่เลยค่ะ
ในขณะที่ข้อมูลของคนร้ายนะครับถ้าดูจากวงจรปิด
ตอนที่เขาขี่รถหลบหนีเนี่ยนะฮะตำรวจบอกว่าหลังก่อเหตุเสร็จแล้ว
คนร้ายสองคนคนขี่หนึ่งคนคนซ้อนท้ายอีกหนึ่งคนเนี่ย
ขับมุ่งหน้าไปที่สี่แยกตัดกับถนนพระรามสี่มุ่ง
ไปยังถนนพระรามสี่ตำรวจตรวจสอบ

และนอกจากนี้ยังมีข้อมูลด้วยนะครับ
สำหรับนักเรียนนักเลงคนที่ก่อเหตุนั้นเนี่ยนะฮะ
คือเหมือนกับว่าใช้วิธีการขี่รถตระเวนไป
ก่อเหตุไล่ยิงมาแล้วนับไม่ถ้วน
แล้วหลังเนี่ยวางแผนแยบยนต์ขึ้น
ก่อนจะไปก่อเหตุเพื่อป้องกันการถูกจับด้วยครับ

ท้าทายตำรวจมากนะคะ
ถ้าบอกว่าก่อเหตุแบบนี้มานับไม่ถ้วน

คือท้าทายจริงจริงนี่เห็นบอกว่าตำรวจชุดสืบเนี่ย
ตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครได้นอนเลยนะคะ